จริงเรื่องนี้หลุดมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม

ครั้งก่อนก็คือมีจีนิชยาวี
จีนิชยาวีเป็นใคร
เป็นจีเดอร์เฟสสองพูดอย่างนี้คุ้นชื่อกันหน่อย

ลายหลุดเนี่ยลายหลุดที่ว่างานเข้าไม่ได้เข้าแค่จีนะ
เข้าออฟเนี่ยเต็มเลยจะบอกอย่างนั้นนะฮะ
เป็นการสนทนากับเพื่อนของเธอค่ะ
โดยในไลน์นะบอกว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นแฟนจี

มีแฟนแล้วแล้วก็คบกันมาหลายปีแล้วด้วย
งานนี้ก่อนหน้านี้มีการสัมภาษณ์ออฟไปแล้ว
ตั้งแต่เกิดเรื่องแรกแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับจีเลย

จีก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษด้วย
แชทที่เห็นเนี่ยจริงเธอเป็นคนคุยเล่นกับเพื่อน
คือไปงานงานหนึ่งมาแล้วเจอคุณอ๊อฟ
แล้วขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็ปรากฏว่าส่งรูปนี้
แล้วปรากฏก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยแฟนใหม่เราเอง

เออนะคะก็มีการเคลียร์กันไปกับในกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
แต่จีบอกว่าในส่วนในการพูดคุยกับแฟนนุ่ม
แฟนสาวของคุณอ๊อฟเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุย

ในกลุ่มมันมีประมาณสิบคน
แล้วคนในกลุ่มนั้นมันจะมีรุ่นน้องคนนึง

จีไปงานฟุตบอลแล้วไปเจอพี่อ๊อฟ
แล้วก็แบบมีรูปที่ถ่ายด้วยกัน
ก็เลยส่งไปแซวน้องว่าเนี่ยเอ้ยแฟนใหม่
แล้วคงมีแบบคนในกลุ่มที่แคปไป

พอรู้ค่ะแต่ขอไม่พูดถึงดีกว่า
จีไม่ได้รู้จักกับพี่อ๊อฟเป็นการส่วนตัวค่ะ
ก็จริงถ้ามีโอกาสก็อยากจะชี้แจงค่ะ
เกาะกระแสอยากดังเหรอ?

คนที่เราพอจะต้องรู้จักอยู่แล้วไหม

โป๊ะเขามีแฟนแล้วอีกมโนหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยหนูจะทำทำไมอะ
ก็จะพยายามระมัดระวังเวลาคุยกับเพื่อนในไลน์ให้มากขึ้น